จากการเดินทางตามหาเมนูเส้นในย่านราชวัตรสองร้านที่ผ่านมานะคะ
แต่ละร้านเนี่ยก็มีความโดดเด่นและความเก่าแก่ระดับ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีขึ้นทั้งนั้น
ส่วนร้านสุดท้ายนั้นอาจจะไม่เก่าแก่ชนิดที่เรียกว่าหลักครึ่งร้อย
แต่ความเก๋าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร

เจอร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ย่านราชวัฒน์นะ
ที่เปิดมายาวนานกว่ายี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับจุดเด่นของร้านนี้ก็อยู่ตรงที่

ต่อแถวกันยาวเหยียดนะครับเดี๋ยวเล่าเส้นเป็นเรื่อง
จะพาคุณผู้ชมไปสืบสาวราวเส้นว่าเขามีเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงไหนครับ
สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับผมจากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตลาดราชวัฒน์นะครับ
มาอยู่ใกล้ไม่ต้องกลัวนะครับผมร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ ยี่สิบปีแล้วจุดเริ่มต้นของร้านเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เกิดขึ้นจากอาพามาขายที่นี่ค่ะ อยู่สมุทรปราการ ก่อนนั้นเราอยู่ที่ไหน
คือเราก็เปิดร้านก๋วคั่วไก่อยู่สมุทรประการอยู่แล้ว ไม่เลย ไม่ค่ะ ไม่เลยไม่เลย
อยู่ดีอาก็พามาราชวัฒน์ แล้วเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาจากไหนล่ะ ใช่ มาจากอาค่ะ
คุณอาสอนหมดเลย แล้วเธอเธอมาอยู่ที่นี่มาเดี๋ยวฉันสอนเธอทำ ใช่ ใช่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะแล้วก็มาทำขายเลยยี่สิบปีก่อนนี้
นี้เป็นยังไงบ้างคึกคักไหม คนเยอะเลย อืม คึกคักค่ะ เยอะมาก
ขายดีไหมร้านเรา ก็มาเปิดวันแรกก็ขายดีเลยเหรอ ขายดีขายดีค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โหจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราอยู่ที่ไหน
ทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ อาจจะเป็นที่ปลาหมึกกรอบ อืม
เส้นของทางร้านพี่นี่มันนุ่มไม่เหมือนคนอื่นเขา
ใช่ไหมใช่ถ้างั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูในครัวได้ไหม
จะตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่สูตรจากคุณอาเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าด้วยความชอบในการทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ พี่ทิพย์ก็เลยตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ้าเด็ดเจ้าดังมาแทบจะทั่วกรุงเทพ
จนเอาความชอบที่สังสมมาปรับเป็นสูตรเด็ดปั๊วปังไม่เหมือนใคร แต่ถ้าอยากรู้ว่าจะพิเศษขนาดไหน เราบุกไปที่หน้าเตากันต่อเลยค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของทางร้านเลยนะครับผมมันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่ครับ มีเส้น ปลาหมึกกรอบ เนื้อไก่ ก็จะมีเส้นนะคะมีปลาหมึกกรอบมีเนื้อไก่ แล้วก็เครื่องปรุง
มันต้องพิเศษยังไงแตกต่างจากเส้นใหญ่ทั่วไปอย่างไรครับ

จะต้องมายีก่อนค่ะเพราะว่าถ้าของเดิมมาจะเป็นจะเป็นก้อน
มันจะเป็นก้อนเป็นแผ่นแผ่นใช่ใช่
แล้วเราจะต้องมายียีให้มันแตกก่อน
เพื่อเวลาในการผัดผัดง่ายขึ้นแล้วมันจะเข้าทั่วถึงทุกเส้น
อ๋อได้เส้นมาปุ๊บเราต้องมายีให้เส้นมันแยกออกจากกันให้เรียบร้อยนะครับผม
เพื่อเตรียมพร้อมผัดตรงนี้นะฮะ

ปลาหมึกกรอบที่นี่จะใช้อย่างดีค่ะกิโล

คือใช้ดีที่สุด ที่มีมา ใช่ มันจะนุ่ม

ก็จะต้องเอาไปต้มให้มันสุกก่อน
ครับแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็งนิดนึง

ไปน็อกน้ำแข็งเพื่อให้มันกรอบมันเด้ง ใช่

ไก่ล่ะไก่ ไก่จะใช้สันในค่ะ
ใช้สันในไก่ ทำไมต้องใช้เฉพาะสันใน ใช้สันในไก่
มันจะนุ่ม ใช่ใช่ มันจะนุ่มกว่านะ

หมักด้วยอะไรหมัก ด้วยน้ำตาลพริกไทย
ซีอิ๊ว อืมทิ้งไว้นานไหม
ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง

มันจะง่ายต่อการเก็บอ๋อมันง่ายต่อการ

อะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเทคนิคการผัดก็สำคัญนะครับเดี๋ยวเราดูเทคนิคการผัด
ดีกว่าเริ่มทำเลยครับผมเริ่มต้นนี้ต้องทำยังไง
ไฟต้องเป็นยังไงต้องแรงไหม ไฟแรงนิดนึงในขั้น
ครับผม แล้วก็น้ำมัน เลี้ยงให้ได้ให้ได้ ใช่ ให้ได้ความร้อนที่ต้องการ แต่สังเกตว่าไฟแรงนะแต่ไม่ใช่แรงมาก อ่าแรงประมาณ ใช่
หนึ่งนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปผัดก่อนเลย เทคนิคในการผัดเส้นมีไหมครับ ใช่ ใช่ค่ะ

ตอกไข่ ป๊าด ใช่

ไก่ที่นี่ก็จะใช้ไก่ที่ลวนสุกแล้วนะคะ

ใช่เหลือโรยต้นหอมอย่างเดียว

เอาล่ะเดี๋ยวไปรอรับประทานบนโต๊ะดีกว่า
เห็นเทคนิคการคั่วเส้นใหญ่ของพี่ทิพย์แล้ว
เพราะความไฟลุกเวอร์วังอลังการขนาดนี้
เลยทำให้เส้นใหญ่ของที่ร้านหอมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ดูสิคะแค่ผัดอย่างน่าทานขนาดนี้ถ้าใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
จะน่าทานขนาดไหน
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับผมจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ต้องใส่ซอสพริกก่อนค่ะ ใช่ ตามชอบค่ะ ใส่ซอสพริกนะ แล้วก็ใส่ไปเลยเยอะไหม
ตามชอบ ตามชอบอ่าใส่ซอสพริกแล้วไงต่อ แล้วถ้าก็ก็คลุกได้เลยค่ะ
ถ้าถ้าชอบเผ็ดชอบอะไรก็จะมีพริกป่นมีน้ำตาลเติมได้ อ๋อ
ทำไมคั่วไก่ต้องกินกับซอสพริก มันเข้ากันดีนะ มันเข้ากันดีอะ ใช่
เราก็ไม่รู้ เพราะว่าซอสพริกมันจะมีความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มของมันอยู่ในตัว
ผสมลงไปแล้วมันจะลงตัว ครับผมเอาละชิมดีกว่านะสำหรับคั่วไก่นะ จ้ะ
ตอนคนอย่างเงี้เราก็ได้กลิ่นใช่ความหอมใช่ของเส้นที่มันโดนโดนไฟ
โดนน้ำมันพวกนี้ก็จะมีความหอมขึ้นมาเลยเนี่ยหอมมากมากเลยนะครับผม.
แล้วก็จะมีปลาท่องโกกรอบ ๆให้กินสนุกสนุก อืม เส้นนุ่มมาก
แล้วก็เนื้อไก่ก็นุ่มแป้งก็นุ่มแล้วก็มันหอมอบอวนไปหมดเลย ค่ะ
มันหอมอบอวนอยู่ในปากหมดเลยสำหรับคั่วไก่ที่นี่ ค่ะ
ก่อนที่เราจะได้สูตรแบบเนี้ยมันต้องมีการทดลองเยอะไหม เยอะค่ะ
ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะได้สูตรแบบนี้ นานเหมือนกันค่ะต้องผัดทิ้ง
ผัดทิ้งก่อนเลยล่ะเพราะว่าขั้นต้นผัดแล้วมันเส้นมันจะเละ
อ่า ค่ะแรกแรกผัดก็จะเละไม่เป็นตัว อืม
เพราะยังใช้ไฟไม่เป็น อ๋อคือเส้นมันก็จะเละไปหมดมันมัน
มันจะไม่เป็นเส้นเส้นแบบนี้ มันจะแหลกหมดเลย ใช่มันจะแหลกหมดเลย
อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคด้วย ต้องฝึกผัดด้วยนะ ก็ต้องมาฝึกผัด
เราได้ไปชิมที่อื่นตะเวนชิมไหม ชิม ไปค่ะไป ไปหลายที่
ไปหลาย ที่ไป มาหลายที่ ใช่ไป มาหมด ใช่ อืม หลายๆที่ที่ว่าดังอะ ไปลองชิมมาให้หมด
แล้วก็มาหาสูตรที่แบบลงตัวที่เหมาะกับเราที่สุด จนได้แบบนี้ ใช่
ใช่ อ๋อสองปีได้ ค่ะ กว่าจะได้แบบนี้ใช้เวลากี่ปี สองปีนะ
ได้สูตรที่แบบว่าอ้าวฉันพร้อมที่จะขายแล้ว จะขาย ใช่
แบบนี้แล้วก็ขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้ยี่สิบเอ็ดปีแล้วเนอะ ใช่
คนจะเดินทางมาทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านพิทิศเนี่ยเดินทางมายังไง
ส่วนใหญ่ก็จะมีรถขับรถมากันเองนะคะแล้วก็มาจอดที่ตลาดราชวัฒน์
จอดจอดตลาด ราชวัฒน์เลย อ่า ที่ ใช่ใน ตลาดราชวัตรก็จะมีที่จอดอยู่ใต้
ใต้ตลาดค่ะจะมีใต้ดินแล้ว ก็ตามตามถนนนี่ก็ถ้าฝั่งฝั่ง ครับผม อ่า
ฝั่งทางร้านจะจอดฝั่งวันที่วันที่สองใช่ใช่ถ้าวันอาทิตย์ก็จะจอดได้
ได้หมดเลยนะร้านเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ เปิด สิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่ม
เจ็ดโมงสามทุ่มมีวันหยุดไหม หยุดวันอาทิตย์นะ หยุดวันอาทิตย์
ต้องมีตังค์เท่าไหร่ถึงจะกินคั่วไก่ได้เนี่ย คั่วไก่ที่นี่จานละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับได้เน้นเน้นแบบนี้เลยใช่ ถ้าเป็นรวมมิตรอืมหรือว่าทะเล
หรือว่ากุ้งอย่างเดียวปลาหมึกอย่างเดียวก็จะเจ็ดสิบบาท ใช่อ่า
ถ้าเป็นอาหารทะเลจะแพงขึ้นนิดนึงใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นไก่ธรรมดาก็เริ่มต้นที่หกสิบบาท
ใช่ค่ะ ผ่านมาแถวราชวัฒน์ก็ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยอร่อยได้นะครับ
ที่ร้านนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
การเดินทางตามหาเรื่องราวเมนูเส้นในย่านเก่าราชวัตรทำให้เราได้พบเจอเรื่องราวของร้านเส้นเก่าๆ
หลากหลายร้านซึ่งแต่ละร้านนะคะต่างก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับในสไตล์ที่เฉพาะตัว
เรื่องอย่างนี้ดูอย่างเดียวคงไม่อินถ้าอยากรู้ว่าแต่ละร้านจะอร่อยขนาดไหน
ต้องออกมาชิมกันให้ได้สักครั้งรับรองว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดเย็นตะโฟรสเจ็บ
คั่วไก่เนี่ย recommended เลยล่ะค่ะ เสาร์นี้ว่าจัดหนักแล้วเสาร์หน้าจัดหนักไม่แพ้กัน
เพราะเราจะขนกองทัพเมนูเส้นชามเด็ดหลากหลายสไตล์เสิร์ฟร้อนส่งตรงความอร่อยกันถึงหน้าจอ
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยสูตรโบราณจากย่านคลองเตยที่ใครได้ชิมต่างก็เทคะแนนให้
หรือจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าชาเขียวเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ส่วนใครที่เป็นสายเฮลตี้เรามีสปาเกตตี้ปลาทูพริกแห้งมาฝากกันด้วย
จะว้าวขนาดไหน วงปฏิทินไว้เลยนะคะ เพราะเรามีนัดกันเสาร์หน้าทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ